อากาศเย็นแล้วนะคะแต่อารมณ์คนไม่ค่อยจะเย็นตามอากาศเลยนะคะ
คุณลุงท่านหนึ่งค่ะขับรถไปนะคะเป็นรถกระบะสีขาวค่ะ
จะไปเบียดเพื่อนร่วมทางเพื่อนร่วมทางไม่อนุญาต
เท่านั้นแหละค่ะคุณลุงโมโหนะคะขับรถไปแซงก็สำเร็จ
พยายามเบรกให้เขาชนอีกและหลังจากนั้นจอดลงไปเคลียร์ข้างทางค่ะ
ถึงขั้นลงไม้ลงมือเลยให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
เลยเอาเลยเอาเลยมา มึงเอาเลย ขับรถ
มีอะไร ผมไม่มีอะไรคุณมีอะไร
มึงมีอะไร คุณทำไมอย่า
คุณมีอะไรครับคุณปาดหน้ารถผมนะ
อะ เฮ้ย เฮ้ย
หยุด หยุด

เหรอ พี่ เออ แจ้งมาแจ้ง
แจ้งเลยผมมีกล้องหน้ารถ

กายด้วยค่ะพี่เขาตบหน้าแฟนหนูมาด้วยกันปะคะ
กล้องหน้ารถเห็นเฉพาะตอนหน้ารถ

เพราะว่าเขาก็มาด้วยความเร็วเช่นเดียวกันนะคะ
หลังจากนั้นคุณลุงที่ขับรถกระบะสีขาวค่ะ

ปาดหน้าเขาแล้วก็มาเบรกสองสามที

แต่ภาพช่วงที่ตบกันนะคะ
ไม่เห็นไงเพราะมันเป็นภาพจากกล้องหน้ารถ

ผู้ชายคู่กรณีคันที่มีกล้อง
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจเขาแจ้งจริงนะคะ
คุณลุงขับรถกระบะสีขาวเห็นท่าไม่ดีค่ะ
เดินกลับขึ้นรถ ขับรถหลบหนีไปทันทีนะคะ
ฝ่ายที่มีกล้องหน้ารถเนี่ยไม่ยอมนะคะ
อย่างที่บอกไปก็โทรแจ้งตำรวจเป็นช่วงนี้
เดี๋ยวจะเห็นนะว่าเขาขับรถหนีไปแล้วเห็นไหมหายไปจากจอแล้วเนี่ยค่ะ ค่ะ
ก็พยายามนะไปต่อค่ะ
คู่กรณีไปต่อขับรถตามนะคะ
ซึ่งหลังจากนั้นค่ะมีการลงมาเคลียร์กันอีกสักหนึ่งรอบนะคะ
ทีนี้คุณลุงคนขับไม่ยอมลงมาจากรถแล้ว

คนขับที่ลงมาตบเมื่อสักครู่ไม่ยอมลงจากรถแล้วนะคะ
เป็นคุณลุงซึ่งเป็นผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยนะค่ะ
บอกว่าพวกคุณน่ะใจร้าย
เอ้ามาว่าคู่กรณีอีกเนี่ยนะคะ
ส่วนฝ่ายหญิงที่ยืนอยู่ที่ประตูรถก็ได้ตอบว่า
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุนะคะตบแล้วคิดจะหนีเหรอ
ลงมาเคลียร์กันดีกว่าเนี่ยนะคะในคลิปเนี่ยจะได้ยินเสียง
ผู้หญิงฝ่ายคู่กรณีพูดตลอดว่า
ได้กลิ่นเหล้าได้กลิ่นเหล้านะเนี่ย
ดื่มเหล้ามาหรือเปล่าดูสักนิดนึงแล้วกันค่ะ
จะไปไหนอะ คุณจะไปไหนครับ ลงมาลงมา มีกลิ่นเหล้าจะไปไหนจะหนีเหรอตบแล้วหนีเหรอ ลงมาผมไม่ได้โมโหร้าย คุณลงมากระชากประตูรถแล้วตบผมอะ พี่เขามาตบแล้วจะไม่ เออ คุณลง
มาตบผมนะคือยังไง ผู้ใหญ่มากพ่อคุณ เอาเลยครับ เอาเลยครับ

หน้ารถผมก็มีกล้องคุณปาดหน้าผมอะคืออะไร
อ้าวไปละรอบสอง

อย่างไรก็ตามนะคะเห็นคลิป
ขออภัยนะคะเห็นเลขทะเบียน

อืม